ขนาดไดโนเสาร์ยังต้องออกมาขายของเลย ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจผมไหวไม่รู้อะไรเป็นเพราะอะไรทำไมเป็น
งั้นก็ขอแค่เพียงได้มองฝันถึงเธอทุกวันทุกวันได้หรือเปล่า เพราะว่าเธอนั้น
มาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอ เห็นไหมคะคุณ น้องใดเศรษฐกิจซบเซาไดโนเสาร์ขายของคุณดู เต้าไดโนเสาร์เดินตะมุตะมิตะมุตะมิลากรถเข็นบรรทุกตะกร้านี่มาเลยเร่ขายขนมสายไหมค่ะสายไหมสายไหม น้องใด ก็ยังไม่สายนะ
ประมาณแปดเก้าโมงนี่ สายแล้วสายแล้วตอนนี้
เขาขายชุดละสิบห้ายี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เด็กก็ชอบใจเห็นไหมเด็กก็พากันมาอุดหนุนกันเยอะแยะ
ไปเจอเราก็สนใจว่าเขาขายอะไร

ในความพยายามความคิดสร้างสรรค์และความอดทนนะจ๊ะ
คุณหน้าร้อนเมืองไทย
ขนาดเราใส่เสื้อผ้าธรรมดาตับยังแลบเลยค่ะ

ไดโนเสาร์ค่ะไดโนเสาร์จะเป็นยังไงคุณ
จะร้อนขนาดไหนข้างในนี่น่าจะเปียกเหงื่อมากเลย

คุณคะถ้าไดโนเสาร์สู้ชีวิตแล้วเราต้องสู้กลับด้วยนะ

ลูกค้าคะต้องสู้ไดโนเสาร์กลับด้วยการอุดหนุนเขาหน่อย
ใครเห็นไดโนเสาร์เดินผ่านไปผ่านมาแถวตัวเมืองภูเก็ตอุดหนุนเขาได้นะจ๊ะ

คุณไปแกล้งมันทำไม

แต่เด็กไม่น่าโตเลยเอาจริงน่าตาย